แต่ว่าช่วงนี้โรงเรียนเปิดเทอมแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชม
แต่การเปิดเทอมแบบใหม่นักเรียนหรือว่าผู้ปกครอง

โรงเรียนเลิกป๊าผู้ปกครองไปรับนักเรียน
น้องหนูเนี่ยจำหน้าผู้ปกครองไม่ได้
เพราะว่าเหมือนกันหมดเลยสวมหน้ากากอนามัยเหมือนกัน
แต่ปัญหาแบบนี้จะหมดไปถ้าคุณทำเหมือนคุณตาคนนี้ค่ะ
ดูค่ะผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าไบโอนี่เบลบุญยืนนะคะ
ถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยนะ
เขาโพสต์ภาพความน่ารักของคุณตาท่านหนึ่ง
ไปรับหลานสาวตัวน้อยที่โรงเรียนแล้วระบุข้อความไว้ว่า
มิติใหม่ของการมารับลูกช่วงโควิด
ลายคือเหมือนกันไปหมดเลย

จะหากันเจอได้ยังไงตาก็หาหลานไม่เจอหลานก็หาตาไม่เจอ
คุณตาจำไม่ได้ก็เลยต้องใช้วิธีแบบนี้

เหตุการณ์น่ารักนี้เกิดขึ้นในโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งนะคะเพราะว่าช่วง
นักเรียนทุกระดับชั้นเขาต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยใช่ไหม
ผู้ปกครองก็ต้องสวมเหมือนกัน
ก็เป็นไปตามมาตรการการป้องกันโรคนี่แหละ
น้องหนูเนี่ยก็ใส่เครื่องแบบเหมือนกันหมดเลย
ปกครองหลายคนสับสนค่ะ
คนไหนหลานคนไหนลูกก็ไม่แน่ใจ
คุณตาท่านนี้แกก็เลยเลือกวิธีการเขียนป้ายชื่อขนาดใหญ่
เพื่อให้หลานสาวมองเห็นตัวเอง

กลายเป็นภาพน่ารักต้อนรับเปิดเทอมไปเลย

น้องสิตาคุณตาคุณยายมารับแล้วจะได้ประหยัดเวลาไม่หลงกัน
เป็นโค้ดลับกันให้เต้นไปด้วย
เต้นแบบเป็นลีลาของตัวเอง

เออดีเหมือนกัน ให้ลุงชนะเป็นคนเป็นทำ ตายายมารับแล้ว
เป็นไอเดียดีที่อยากจะฝากกันนะคะ